จากกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีข้อความว่าครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสินะ
ที่จะได้เข้ามากราบหลวงพ่อทันใจและรูปปั้นเหมือนของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วเมืองไทย
ที่ตั้งให้ชาวศรีราชาได้กราบศักระเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ในวัดมีมาเฟียด้วยเรื่องของการเก็บเงินค่าที่จอดรถนั่นเอง
ซึ่งจริงในโพสต์ของผู้หญิงคนนี้โพสต์ยาวมากนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินที่จอดรถนะครับ
ก็พูดถึงเงินสิบบาทที่ถูกเก็บนะครับแล้วก็มีโพสต์แบบนี้เยอะเลย
เป็นภาพภายในวัดแห่งหนึ่งระบุว่าครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เนื่องจากในวัดมีมาเฟียคอยเก็บเงินค่าจอดรถสิบบาท
โดยถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงถ้าไม่จ่ายนะครับ
ซึ่งนางนุจรีขุนทิพย์ทองพนักงานเก็บค่าจอดรถของวัดศรีมหาราชา
ถนนเจิมจอมพลตำบลศรีราชาชนบุรี
ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้มีหญิงสาวรายหนึ่งขับรถเข้ามาจอดในวัดแล้วออกไปที่ตลาดสด
ดังนั้นคนเก็บเงินก็เลยขอให้จ่ายเงินค่าจอดรถ
เขาขึ้นไปถึงตรงหน้าร้านขนมปังอะ
หนูก็เลยบอกเขาว่าเจ๊เก็บตังค่าจอดรถด้วยห้าสิบบาทเท่านั้น
แล้วเขาโมโหเขาก็ว่าหนูใหญ่เลยแล้วเขาก็ขอพบเจ้าว่า
กับรองเจ้าวาดเขาก็ลงมาด่าหนูอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงอะ
มีการโต้เถียงในปัญหาในเรื่องอะไรครับ
เรื่องค่าจอดรถสิบบาทนะคะ ค่าจอดรถคือเขาไม่ยอมจอดไม่ยอมจ่าย
ก็คือเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาจะขึ้นรู้สึกว่าเขาบอกว่า
เขาจะไปจ่ายตลาดเพื่อซื้อของถวายสังฆทานอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่หนูบอกว่าถ้าในกรณีมา ทำบุญ ไหว้พระงานศพ
หรืออะไรเกี่ยวกับวัดเนี่ยไม่ได้เก็บตังค์แต่ว่าถ้ามาจากตลาดเนี่ย
คือเก็บตังค่าบำรุงสถานที่สิบบาท ในเวลาต่อมานะครับ
นุจรีได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพศรีราชา
จากข้อความที่โพสต์ในเฟซบุ๊คสร้างความเสียหายให้กับทางวัด
แล้วก็ตัวเธอเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในโพสต์เนี่ย
ก็จะเล่าอธิบายเลยนะครับว่าคนโพสต์มาที่วัดมาทำบุญมาทำอะไรบ้าง
แล้วอยู่นุจรีเนี่ยแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
เอ่ยชื่อในโพสต์นะก็มาเก็บเงินเธอนะครับ
ทั้งที่เธอเนี่ยมาทำบุญแท้เลยอะไรเนี่ยแหละครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่วัดศรีมหาบราชา
หรือว่าวัดในตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ก็พบกับนางนุจรีและนางนุจรีเนี่ยนะครับ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพศรีราชาเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ทางด้านวัดเองก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
ซึ่งพระครูปริยัติวราธรเจ้าอาวาสวัด
บอกว่าสำหรับเงินจำนวน สิบ บาทที่ทางวัดเก็บนั้นเป็นค่าบำรุงวัดด้านต่างๆ
คือเก็บเนี่ยเก็บจริงแต่ไม่ได้มีมาเฟียเข้ามาเก็บเงินเอง
อย่างที่ศรีกาเนี่ยเอาไปโพสต์ไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับ
ได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
ซึ่งระบุเพียงว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดขอให้เรื่องนี้จบไป
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยนะครับ